เรานำเสนอสัตว์แปลกให้คุณผู้ชมดูกันบ่อยครั้ง
เอาเป็นว่าวันนี้มารวบรวมให้ดูแล้วกัน
สัตว์แปลกแปลกแค่ไหนมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตลอดข่าววันนี้เราจะพาคุณผู้ชม
ไปดูเหล่าสัตว์แปลกหาดูยากกัน
สัตว์ที่ว่าจะแปลกขนาดไหนและมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่ควายไทยเขางงลงดิน
ไปกันที่ตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของนายเอี้ยมลานอก
ที่ได้เลี้ยงควายไทยเขาประหลาดชื่อว่าเจ้าตู้ไว้
ควายตัวนี้เนี่ยครับเป็นควายเพศเมียอายุสิบสองปี
ที่ลักษณะไม่เหมือนควายไทยทั่วไป
นั่นก็คือเจ้าตู้เนี่ยครับมีเขาทั้งสองข้างบนหัว
และชี้ลงพื้นดินความยาวของแต่ละข้างประมาณสี่สิบเซนติเมตร
แตกต่างจากควายไทยทั่วไปที่มักจะมีเขาสองข้างงองชี้ขึ้นฟ้า
ทั้งนี้เนี่ยตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นควายที่หาได้ยาก
ห้ามมีการซื้อขายโดยเด็ดขาดต้องเลี้ยงไปจนกว่าจะตายจากกันไป
เพราะเป็นควายที่นำโชคลาภมาสู่ครอบครัวและตั้งแต่เลี้ยงเจ้าตู้มาเนี่ยครับ
ครอบครัวของนายเอี้ยมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเงินมีทองมีไร่นามาทำมาหากิน
และเงินไม่เคยขาดมือเลยล่ะครับ
ไปต่อกันที่ควายแปลกหน้าตาเหมือนสุนัขพันปั๊ก
ความแปลกที่เราพูดถึงก็คือเจ้ามูมูควายแคละที่มีความน่ารักและเชื่อง
โดยเฉพาะตอนกินฟางเจ้ามูมูจะไม่ได้กินหรือเล็มญาติได้เหมือนควายทั่วไป
แต่จะใช้ความพิเศษของลิ้นตัวเองที่มีความยาวมากกว่าควายตัวอื่น
ด้วยการตะวัดฟางข้าวเข้าปากใครเห็นเนี่ยก็ชอบก็หลงรัก
ต่างเข้ามาขอถ่ายรูปและเซลฟี่กันอย่างคึกคัก
คุณองค์อาจเกษินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดง
ซึ่งเป็นเจ้าของบอกว่าเจ้ามูมูควายแคละพันเตี้ยพ่อ
ไทยแม่เป็นพันจับจาระบัสมีคนมาให้ราคาถึงห้าแสนบาทแต่ตัวเขาเองนั้นไม่ขายเพราะรักมากและไม่คิดจะขายแม้แต่ครั้งเดียว
และตั้งแต่ได้เจ้ามูมูมาก็มีแต่ให้คุณการค้าขายดีขึ้นมีกำไร
และสุดท้ายกับไก่ขนถวน
ไปกันที่ซาชาฟาร์มตั้งอยู่เลขที่สี่สิบห้าหมู่เจ็ดตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ที่นี่เนี่ยเราจะได้พบกับไก่แจ้แปลกที่มีลักษณะพิเศษคือมีขนทวนทั้งตัว
แตกต่างจากไก่ตัวอื่นมากมากเลยล่ะครับโดยไก่ปกติจะมีขนลูกไปข้างหลัง
ส่วนไก่แจ้ตัวนี้ขนของมันกลับชี้โดชี้เดย้อนสวนทางนั่นเอง
เจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าแจ้ทวนเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ
ระหว่างไก่ป่ากับไก่แจ้พอเกิดมาก็แสดงลักษณะแปลกตั้งแต่เด็ก
ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีคนติดต่อมาขอซื้อซึ่ง